เรียกว่าความรักได้ไหมจังหวัดแพร่ครับ
ผัวใหม่ หึงและกระหน่ำยิงผัวเก่ากับเมียเสียชีวิตในห้องต่อหน้าลูกสาวสองคน
หลังจากไปเจอว่าผู้หญิงเนี่ยนั่งกินข้าวอยู่กับผัวเก่าคุณผู้ชมครับ ค่ะ
เหตุเกิดที่บ้านเลขที่ แปดสิบสาม บ้านแม่ขมิงอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ฮะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในครัวเจอร่างนอนจมกองเลือดอยู่
คนแรกคือนายกัญญาอุดกันทาหรือว่าจุ้มอายุสี่สิบสอง
มีรอยถูกยิงที่ราวนมซ้ายหนึ่งแผลสภาพสวมกางเกงกีฬาขาสั้นสีน้ำเงิน
ห่างจากศพนายกัญญามีศพของนางแพรวพันธ์ปันฟองหรือว่าดำอายุยี่สิบเจ็ดปี
อยู่ในท่านอนหงายสวนกางเกงสามส่วนสีน้ำตาลเสื้อยืดสีแดง
จึงนำศพส่งพิสูจน์อีกครั้งที่โรงพยาบาลวังชิ้น
ส่วนญาติญาติครับเล่าบอกว่าผู้ตายคือนายกัญญาเนี่ยนะ
เป็นเพื่อนกับนายโพบุญมาเลิศอายุสี่สิบแปดปีคนยิง
บ้านอยู่ไม่ห่างกันหรอกนี่เขาเล่าอยู่ เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก
ต่อมานายกัญญาก็แต่งกับแพลวพันธุ์ใช่ไหมมีลูกด้วยกันสองคน
แต่ในโพเนี่ยเกิดมารักชอบพอกับนางแพรวพลัน
จนนางแพรวพันธ์เนี่ยนะครับแยกทางกับนายกัญญาแล้วมาอยู่กินกับนายโพที่บ้านของนายโพ
ระหว่างนั้นนางแพรวพันธ์เนี่ยก็มักจะมาหาลูกสองคนครับที่อยู่กับนายกัญญา
คุณผู้ชมนึกภาพออกใช่ไหมนะครับก็มาทีมาทีโพหึงฮะ
หึงต่อว่าแพรวพันธ์จนวันเกิดเหตุนะครับนางแพรวพันธ์เนี่ยไปหาลูกที่บ้านในกัญญา
แล้วก็ทำกับข้าวกินกันอยู่ในครัว เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับคุณผู้ชม ในโพมาเห็นทั้งคู่นั่งกินข้าวกันไม่ฟังอีราค่าอีโรมเอาปืนลูกซองยิงใส่กัญญาล้มคว่ำเลย
แล้วก็ยิงใส่นางแพรวพันธ์อีก ทั้งสองคนเสียชีวิตเลยครับต่อหน้าลูกสาวสองคนที่นั่งเห็นเหตุการณ์อยู่นั่นแหละ
ส่วนในโพหลังก่อเหตุก็หนีไป ผู้สื่อข่าวนะครับไปที่เกิดเหตุไปคุยกับนางสาวปียาวดีอุดกันทาอายุสาม
เป็นน้องสาวของนายกัญญาผู้ตายนะเล่าบอกพี่ชายเคยบอกว่าเอาเมียคืนมาให้ได้ส่วนฝ่ายหญิงก็ยังไปไปมามาส่วนคนที่มายิงเมื่อก่อน

คือน้องสาวของนางนายกัญญากับพี่สาวของนายโพ

ความคืบหน้าคดีนะครับตำรวจก็มอบหมายให้ฝ่ายสืบสวน
เร่งติดตามจับกลุ่มตัวในโพนะครับคนยิงนะครับ
ซึ่งตอนนี้หนีอยู่คิดว่ายังหนีไปได้ไม่ไกลครับ